เรื่องของเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ
มีการล่ามรายชื่อของประชาชนให้ครบหนึ่งหมื่นรายชื่อ
เพื่อขอให้ยกเลิกคำสั่งและประกาศของคอสช.
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ
เครือข่ายภาคประชาชน ยี่สิบสาม เครือข่ายครับ
ได้รับผลกระทบจากคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชนำโดยนายจรอึ้งพากรครับ
ที่ปรึกษาศูนย์ข้อมูลกฎหมายและคดีเสรีภาพหรือเว็บไซต์
อ่านแถลงการภาคประชาชนเข้าชื่อเสนอยกเลิกประกาศคำสั่งคอสช.
และหัวหน้าคอสชที่ใช้บังคับมากว่า สาม ปี แปด เดือน

โดยจำนวนนี้เป็นประกาศที่มีเนื้อหาละเมิดสิทธิเสมรีภา
สิทธิทางการเมืองกระบวนการยุติธรรม
สิทธิชุมชนของประชาชนรวมไปทั้งจำกัดเสรีภาพของสื่อมวลชน

คำสั่งหัวหน้าคอสชที่ให้อำนาจทหารเรียกตัวประชาชนรายงานตัว
และควบคุมตัวโดยไม่ตั้งข้อกล่าวหาได้เจ็ดวัน
ทางการนำเสนอเนื้อหาของสื่อมวลชน
ทางนี้เครือข่ายได้ตั้งโต๊ะรวบรวมรายชื่อประชาชนไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นรายชื่อ

พระราชบัญญัติให้ยกเลิกประกาศและคำสั่งหัวหน้าคอสช.
ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและสิทธิ์ด้านประชาธิปไตยทั้ง สามสิบห้า ฉบับ
เพื่อเป็นการปลดอาวุธของคอสชทวงคืนสถานการณ์ปกติให้กลับคืนมา
โดยเครือข่ายจะยื่นเสนอรายชื่อต่อสภาผู้แทนราชดรที่จะมาจากการเลือกตั้งให้พิจารณา
เพราะว่ายังไม่มีการอะไรมายืนยันได้ว่าหากประเทศไปสู่การเลือกตั้งแล้ว
คำสั่งคอสชที่มีปัญหาเหล่านี้จะถูกยกเลิกไปหรือไม่นะครับ